ข่าวแรกของเราในวันนี้มาดูบรรยากาศการสวดศพน้องอินนัทนิชานักแสดงเด็ก
ค่ำคืนสุดท้ายเมื่อคืนนี้นะคะคุณผู้ชมซึ่งก็มีเหล่าดาราคนดังเดินทางมา
ร่วมงานมากกว่าวันก่อนก่อนนะคะทั้งเต้ยพงศกรอายกมลเนธ
รวมไปถึงผู้จัดละครอย่างแม่หนูชนลำพีที่ได้ชักชวนน้องอินกลับเข้าสู่วงการอีกครั้ง
เพิ่งจะถ่ายละครเรื่องเส้นกลสนรักปิดกล้องไปหมาด
และคืนวานนี้นะคะคุณบินบรรลือฤทธิ์ก็เดินทางมาด้วยและไม่ขอพูดถึงข่าว
แต่จะอัปเดตพิธีการงานชาปนกิจศพของน้องอินในวันนี้แทนค่ะ
สี่โมงเย็นนะครับเราก็จะมีการทอดผ้าบังสุกุลนะครับแล้วเราก็จะส่งน้องอิน สู่สวงสวรรค์นะครับ
วันที่ สิบสอง เช้าประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ ก็มีการเก็บ กระดูกหรืออัฐินะครับ ไปลอยอังคารที่วัดช่อง
และในช่วงสายของวันนี้นะคะก็จะมีพิธีเลี้ยงเลี้ยงเพลพระ
ซึ่งในช่วงเวลา สิบหก นาฬิกาก็จะถึงเวลาส่งน้องอินขึ้นสู่สวรรค์นะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามบรรยากาศได้ในบันเทิงไทยรัฐช่วงต่อไปนะคะ
คือต้องบอกว่าเหตุการณ์โศกเศร้าเสียใจในครั้งนี้เนี่ย
มันเกิดขึ้นท่ามกลางกระแสดราม่าเยอะแยะมากมายในตอนนี้นะคะ
แต่อยากจะให้ทุกคนหยุดขุดคุยหยุดแชร์หยุดโพสต์ข่าวสารที่ไม่เป็นความจริงนะคะ
เพราะว่ามันจะเป็นการบรรทอนสำหรับครอบครัวของน้องอินที่ตอนนี้เนี่ย
อยู่ในภาวะความโศกเศร้าเสียใจอยู่
เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจกับคุณแม่แล้วก็ทุกคนในครอบครัวของน้องอินด้วยนะคะ